ดูตัวเลขที่คุณโรสลินบอกไปแล้วเนี่ยนะคะ
มีทั้งหมด หกสิบเจ็ด จังหวัดใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย ทีเนี้ย
แต่ละจังหวัดตัวเลขมันเพิ่มขึ้นไง

ก่อนหน้านี้มากที่สุดเลยก็คือที่ภูเก็ต

และที่นนทบุรี
คือตัวเลขตอนนี้นะคะก็คือยี่สิบสามราย

ประกาศแบบด่วนออกมาเลยนะคะก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดไม่อยากจะให้ตัวเลขในพื้นที่นนทบุรีมันเพิ่มขึ้นอีกแล้วค่ะ
ประกาศเคอร์ฟิลล์ออกมาเลยนะคะห้ามประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรีออกจากบ้าน
ออกจากเคหาสถานในช่วงเวลาห้าทุ่มไปจนถึงตีห้าเพราะว่าก่อนหน้านี้ในพื้นที่เขามีปัญหาไงคะ
มีกลุ่มวัยรุ่นไปออกันไปรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นมีกระแสตามมาคุณโรสลินและกรุงเทพล่ะตัวเลขก็เยอะอยู่แล้ว
แล้วมันเพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นทุกวันจะมีไหมล็อกดาวน์ในกรุง
ตอนนี้ดูภาพรวมแล้วหกสิบเอ็ดจังหวัดแล้วนะที่กระจายไป
กรุงเทพจะมีการล็อกดาวน์หรือเปล่า
เออมีไหมหลายคนก็บอกดีถ้ามีบางคนก็บอกไม่ดีเพราะมันเดินทางไปไหนลำบาก

โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยืนยันเอาพื้นที่กรุงเทพก่อนนะ
ยังไม่มีการประกาศล็อกดาวน์หรือเคอร์ฟิลล์ใดค่ะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินในฐานะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
กล่าวถึงกระแสข่าวลือที่บอกว่าจะมีการล็อกดาวน์กรุงเทพเนี่ยนะคะยืนยันเลยว่า
มาตรการนี้ยังไม่มีข้อสั่งการเพิ่มเติมออกมาฟังเสียงยืนยันค่ะ เราใช้วิธีการเฉพาะบางจุด กรุงเทพมหานครก็ยังเป็นตามประกาศเดิมอยู่ ไม่ได้มีข้อสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรีหรือคณะกรรมการในการสั่งการใดๆ
เช่นเดียวกับพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์นะคะ
เป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันตรงกันค่ะ
บอกว่าตอนนี้ผู้ว่ากอทมก็ยังไม่ได้มีการหารือ

พร้อมขอความร่วมมือคนกรุงเทพปฏิบัติตามประกาศของกรุงเทพมหานคร
เหมือนเดิมและขอให้เคร่งครัดด้วย
ลดการเดินทางไปสถานที่ต่างถ้าไม่มีความจำเป็น
ลดการรวมตัวของประชาชนนะคะ
แต่เราก็ยังไม่แน่ใจนะคะถ้าตัวเลขนะคะ
ผู้ติดเชื้อในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้น
ประชาชนยังออกมานอกบ้านโดยที่ไม่มีเหตุจำเป็น
หรือมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ที่มีคนรวมตัวกันเยอะ
อันนี้ยังไม่แน่นะคะว่ามาตรการมันจะเข้มข้นมากขึ้นหรือไม่
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ส่วนพื้นที่ใกล้เคียงหนึ่งในปริมณฑลนะคะจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกวันเช่นเดียวกับจังหวัดอื่น
ที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ผู้ว่าราชการนนทบุรีบอก
ไม่ไหวแล้วยอมไม่ได้แล้วนายสุจินชัยชุมศักดิ์ลงนามเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ในประกาศเรื่องมาตรการพึงปฏิบัติเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ฉบับที่สอง
ระบุว่าขณะนี้พบผู้ติดเชื้อผู้สัมผัสโรคในนนทบุรีมันเพิ่มขึ้นทุกวัน
อกจากนี้มีผู้ป่วยบางรายเสียชีวิตแล้วด้วยในพื้นที่นนทบุรีเนี่ยนะคะ
ท่านผู้ว่าบอกว่าถ้าปล่อยสถานการณ์แบบนี้อาจมีจำนวนมากขึ้น
จนเกินขีดความสามารถในการรองรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลในพื้นที่
ท่านเลยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพรบโรคติดต่อและพรกฉุกเฉินนะคะ
ขอความร่วมมือประชาชนทุกคนงดออกนอกเคหาสถาน ยี่สิบสามนาฬิกาจนถึงห้านาฬิกา
หรือห้าทุ่มถึงตีห้ายกเว้นเป็นผู้ขนส่งสินค้า
คนที่ต้องทำงานในช่วงเวลานี้หรือมีความจำเป็นเร่งด่วน
ทั้งนี้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคมก็คือเมื่อวานนี้เป็นต้นไป
ประกาศนี้เริ่มใช้แล้วนะคะพื้นที่นนทบุรีและไม่มีกำหนดด้วย
จนกว่าประกาศจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ